หลวงพ่อไม่กล้าออกไปบินทบาทเลยในตอนเช้ามืด
เพราะว่าได้ยินเสียงโอโออืออยู่หน้ากุฏิท่าน
เสียงเสียงคนใช่ไหม
ผีหรือเปล่าสองเอ๊ะคนหรือเปล่า
และคนเนี่ยเมาหรือเปล่าเมายาคุ้มคลั่งมาอื้อ
หลวงพ่อเปิดประตูออกมาเจอแล้วเป็นคนฮะ

แล้วหลวงพ่อก็รีบปิดประตูกลับเลยแล้วก็แอบส่องดู
คนนี้แหละคุณผู้ชมฮะ มานอนอยู่หน้ากุฏิร้องโอโอโออืออืออยู่เนี่ย ใช่ค่ะ
แล้วที่หลวงพ่อเปิดมาเจอแล้วปิดประตูกลับเพราะอะไรหลวงพ่อเองก็ต้องตั้งสติเหมือนกันค่ะ
ใช่ฮะหลวงพ่อไม่มีโทรศัพท์ด้วยนะไม่สามารถโทรแจ้งตำรวจได้
ต้องรอญาติโยมที่มาที่วัดแต่เช้าญาติโยม
ก็เลยเดินทางมาที่นี่ที่วัดเชียงงาครับ
มาพบกับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบปี
ศักยันต์เต็มตัวเลยนอนอยู่ใต้บันไดชั้นล่างหน้ากุฏิของหลวงพ่อนะฮะ
คุณผู้ชมฮะบางทีเขานอนนิ่งนะ
ตำรวจเอ๊ะตายหรือยังอ้าวไปอังลมหายใจไม่ตายฮะ
ก็พยายามจะเรียกนะฮะเรียกไหวไหมไหวไหมอ้าว
เดี๋ยวพี่พาน้องไปส่งบ้านเอาไหมอย่ามานอนตรงนี้เลยนะฮะ
สุดท้ายทราบชื่อผู้ชายคนนี้คือนายเพชรครับ
เป็นชาวอำเภอบ้านหมี่ฮะตำรวจบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะไปส่ง

นายเพชรก็เหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แต่บอกว่าเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวไปไม่ไหวจริง
ตำรวจก็พูดอีกไม่เป็นไรไปนอนที่บ้านเดี๋ยวพี่ไปส่งพี่ไปส่ง

คุณผู้ชมตำรวจเลยบอกเอาเดินไปขึ้นรถ
พอจะมีแรงเดินไปขึ้นรถอยู่บ้าง
นี่ตอนจังหวะที่พอมีแรงเดินไปขึ้นรถนะคุณนะ
ถามตำรวจอีกรถอยู่ไหนอะพี่ตำรวจบอกนู่นจอดอยู่ตรงนั้น
พอเขาไปถึงหลังกระบะของตำรวจนะคุณ
หงายทันทีหมดแรงเหมือนเดิมนะครับ
สุดท้ายเขาไม่ขอกลับบ้านนะขอไปนอนที่โรงพยาบาลบ้านหมี่

ทีนี้หลวงพ่อว่ายังไงหลวงพ่อก็คือพระตุ๋ยอายุหกสิบสองปี
ท่านเป็นพระลูกวัดเล่าให้ฟังบอกเช้ามืดนะ
จะออกมาดีไหมพอเปิดประตูออกมาเอ้ากลายเป็นนายเพชรเนี่ยแหละฮะนอนร้องโอดโอยท่าทางไม่น่าไว้วางใจเหมือนเป็นพวกติดยาเสพติดหรือคลั่งยาหรือเปล่านะฮะหลวงพ่อก็เลยกลับเข้าห้องแอบส่องมองดู
เพราะหลวงพ่อไม่มีโทรศัพท์จนรุ่งเช้าญาติโยมมาวัด

ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาพาตัวของผู้ชายคนนี้ส่งกลับบ้านนะฮะ มันมานอนร้องโอ้โอ้ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ย ผมก็ไม่กล้าเข้าห้อง ลูกสาวก็ข้ามาให้ก็ไม่กล้า ผมข้อปิดประตูเลยนะ ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
หลวงพ่อบอกใครจะกล้าละโยม
ไม่รู้ออกไปคนคุ้มคลั่งจะทำอะไรอัตมาหรือเปล่า
หรือถ้าออกไปบินพนาบาทเดี๋ยวคนคุ้มคลั่งมาจี้มาป้นหรือเปล่า
สุดท้ายตำรวจก็พาตัวไปเมานะครับ